เหตุวัยรุ่นตีกันที่เชียงใหม่
จนทำให้มีคนเสียชีวิตไปหนึ่งศพอายุสิบแปดปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนข้างวัดปงตำอำเภอชัยปราการค่ะ
คือมีวัยรุ่นจากสองอำเภอไปร่วมงานที่วัดนี้
เขามีการจัดงานรื่นเริงกันอยู่
สุดท้ายวัยรุ่นจากสองอำเภอเขาทะเลาะกันตั้งแต่ในงานในวัดแล้วนะคะ
หน่วยงานเจ้าหน้าที่อะไรที่เขาไปดูแลความปลอดภัยเขาก็จับแยก

แต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นที่อารมณ์ยังค้างอยู่เนี่ยค่ะ
ก็ไปยืนกันอยู่ริมถนนปรากฏว่า
มีผู้ชายวัยรุ่นสองคนขี่รถจักรยานยนต์กันมา
เลี้ยวรถกลับรถมาแล้วก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้

นี่ไปผลักเขาจนรถล้มแล้วก็รุมทำร้ายร่างกายเขา
คนที่นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์วิ่งหนีไปได้
แต่คนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ค่ะตอนแรกเนี่ยบาดเจ็บสาหัส

นายเสกสลีวงหรือน้องเสกอายุสิบแปดปีค่ะ
สมองบวมเพราะว่าได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าทุ่มห้าตุลาคมที่ผ่านมา
ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ไปรุมทำร้าย
กว่าคนนะคะช่วงเช้าเมื่อวานมีไปมอบตัวคนนึง
นายอนุชาไปมอบตัวแล้วก็บอกว่าผมเป็นคนผลักน้องเสกอย่างเดียว
ผลักเสร็จแล้วก็ห้ามห้ามไม่ให้ไปรุมทำร้าย
แล้วเขาก็ให้ข้อมูลว่าในกลุ่มวัยรุ่นที่ไปรุมทำร้ายน้องเสกเนี่ย
มีชาวจีนด้วยจำได้คนนึงชื่อว่านายยี่ถัง
มีปานใต้ตาเขาก็เลยได้ฉายาว่าตาดำ
ก็วันนี้ฮะตาดำก็เลยมาเลยครับ
ที่ถูกนายอนุชากล่าวหาไว้ว่าเป็นคนเข้าไปทำร้ายจนนายเสกเสียชีวิต
มามอบตัวกับตำรวจสพชัยปราการนะครับโดยบอกว่าก่อนเกิดเหตุในเสก
หรือว่าน้องเสกอายุสิบแปดปีเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ยนะ
ขี่จักรยานยนต์มาพร้อมกับเพื่อนอีกหนึ่งคนผ่านมาทางกลุ่มของตัวเอง
แล้วเบิ้ลเครื่องใส่ด้วยความโมโหและเข้าใจผิดว่าผู้ตายมาหาเรื่อง
ก็เลยต่อยเข้าไปที่หลังของในเสกสองครั้ง
แล้วในเสกก็หยุดรถแล้วหันมาดูกลุ่มของเขาแต่ไม่ได้ทำอะไร
จากนั้นในเสกผู้ตายก็ขี่รถไปต่อ พร้อมกับเบิ้ลรถเพื่อจะเข้าไปยังจุดกลับรถ
ทันทีที่กลับรถได้ปรากฏว่านายอนุชาหนึ่งในสมาชิกกลุ่มวัยรุ่นท้องถิ่นอำเภอชัยปราการ
ซึ่งยืนรออยู่บริเวณริมถนนก็เข้าไปผลักรถจักรยานยนต์ของผู้ตายจนล้มลง
แล้วพักพวกของนายอนุชานั่นแหละเจ็ดแปดคนกรูเข้าไปรุมทำร้ายร่างกาย
ด้วยการชกต่อยและใช้ขวดกระหน่ำตีไปที่ศีรษะของในเสกจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
นายตาดำบอกว่าเนื่องจากทราบว่านายอนุชามากล่าวหาตัวเองและแก๊งชาวจีน
ว่าไปรุมทำร้ายจนเขาตายจึงตัดสินใจมาพบตำรวจนะฮะ
โดยบอกให้ผู้ปกครองพามามอบตัวกับตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ยืนยันว่าไม่ได้รุมทำร้ายผู้ตายเพียงแค่ต่อยไป ที่หลังสองครั้ง
แล้วผู้ตายก็กลับไปขี่รถไปทางอื่น
แต่ยอมรับเนาะว่าตอนที่เขาขับรถผ่านหน้าแก๊งเราอะ อันนี้เราก็เกิดอารมณ์โมโหเหมือนกัน ก็อาจจะแบบต่อยเขาไปหนึ่งที แต่ว่ารถเขาก็ไม่ได้ล้มไม่ได้อะไร ไม่ล้มครับ เขายังขับรถมาได้เลย
แล้วพวกนี้ก็เข้าไปรุมเสกเลยครับ
นี้เนี่ย อืมเขาว่าคนนี้ออกมาจับยังไงนะ เราเราแสดงความบริสุทธิ์ใจเนาะ มาเอามาเอาข้อที่จริงมาให้ ครับ ครับผมก็มาครับ

ส่วนงานศพของน้องเสกตั้งอยู่ที่วัด
ประตูผาหงอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

คืนเกิดเหตุน้องบอกแค่ว่าจะไปเที่ยวงานวัด
ไม่คิดว่าจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
อยากจะให้ตำรวจจับคนก่อเหตุให้ได้ครบทุกคนน้องจะได้ไม่ต้องตายฟรี
ก็ผมอยากให้จับเร็วๆเพราะว่า คดีนี้เหมือนสะเทือนมากครับผมก็มีลูกชายคนเดียวถึงแม้จะขับมอเตอร์ไซค์เสียงดังก็ไม่น่าจะถึง ลงมือถึงจะฆ่าจะตีจะฆ่าจะแกล้งกันนะฮะ
ทางพันตำรวจโทสมบัติกาลสุขรองผู้กำกับสภ.ชัยปราการก็เลยบอกว่าเบื้องต้นเยาวชนที่ไปมอบตัวสองคนเนี่ยนะคะก็ต้องแจ้งข้อหาเอาไว้ก่อน
ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ต้องขยายผลหาคนก่อเหตุเพิ่ม
ติมนะคะตอนนี้นำตัวไปตรวจร่างกาย
ส่งไปรายงานตัวที่สถานพินิษฐ์อำเภอฝางนะคะ
แสดงว่าผู้ตายขี่จักรยานยนต์มาเนี่ยเจอทั้งสองกลุ่ม

ใช่ก็ยังออกันอยู่ ซึ่งทั้งสองกลุ่มก็เกี่ยงกันว่าใครทำร้ายเขาจนตาย